คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เข้ามาในบ้านของคนอื่นยามวิการ

สภาพคือพร้อมมากพร้อมจะข่มขืน
พร้อมจะข่มขืนยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังดูภาพก่อน

เอาไว้ขณะที่ผู้ชายคนนี้ครับนะอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
บุกเข้ามาในบ้านของเธอยามวิการ
แล้วที่สำคัญถอดเสื้อผ้าหมดเลย
แล้วพร้อมมากดอม พร้อมมาก
ขอโทษนะครับคุณผู้ชมครับมันแข็งมาพร้อมเลยนะฮะ
นี่แหละครับเดินเปลือยกายเข้ามาครับจะมาข่มขืนเขา
จะมาข่มขืนลูกสาวบ้านนี้ พอคนในบ้านตื่นนะฮะ
ตื่นนะครับแล้วก็มาไล่มารุมด่าเจ้าตัวก็ไม่สะทกสถานนะ
อดเสื้อผ้าไว้แล้วบอกนะค่อยเดินไปนะ
ค่อยค่อยเดินไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ในหมู่บ้านถ่อนคำหวดนะครับที่บ้านดุงอุดรธานีฮะ
ผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเธอนอนอยู่ในห้องหลับอยู่นะ
สะดุ้งตื่นตอนตีสองได้ยินเหมือนมีคนพยายามจะเปิดหน้าต่าง
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โห
ผู้ชายคนนี้ยืนแก้ผ้าอยู่ครับคุณผู้ชม
โอ้ยนี่ เออเธอตกใจมาก
มั่นใจเหลือเกินว่าผู้ชายคนนี้ถ้าเข้ามาได้

ก็เลยพยายามตะโกนเรียกพ่อกับแม่
ให้โทรหาญาติมาช่วยกันไล่ออกไป
เพราะในบ้านมีแต่คนแก่มีผู้หญิงแล้วก็มีเด็ก
เรื่องต้นยังไม่ได้แจ้งความกับตำรวจนะ

ผู้ใหญ่บ้านก็กำลังหาวิธีช่วยอยู่เพราะเท่าที่ทราบ
ในเตี้ยในเตี้ยคือคนก่อเหตุ
เคยมีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวทอีกแล้ว

เยอะจริงเราอ่านข่าวเจอวันหลายข่าวเลย
แต่รักษาหายมาครั้งหนึ่งกลับมาใช้ชีวิตปกติ
แต่ช่วงหลังสงสัยกลับมาเสพอีกยาบ้า
จนมีอาการหลอนแล้วก็ยังหื่นกามด้วยนะ
นะฮะผมไม่ได้พูดนะคนในหมู่บ้านเขาเล่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหสัญญาณมาก่อนแล้ว
เคยมาช่วยตัวเองอยู่หน้าบ้านแล้วไง
คราวนี้ละยิ่งพร้อมเลย
ไม่คิดว่าจะเข้ามาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
โอ้โหถ้ามีถ้ามีอีกโอ้นี่ยังเมตตานะบ้านนี้
บอกครั้งนี้ยังไม่แจ้งความแต่ถ้ามีอีกคราวนี้

ยังไงก็ตามคุณผู้ชมฮะขอความร่วมมือนะครับ

มาเอาไปเถอะจะไปบำบัดยาเสพติด
หรือจะไปรักษาอาการจิตเวทเอาไปเถอะครับ
ความปลอดภัยของคนในชุมชนฮะ
โอ้โหชาวบ้านอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะครับแบบนี้